ดึงไปเลยดันดันไป เนี่ยมันจะลงตรงนี้ เอ้า ตกอันนี้ มันตกนี้อย่างเดียว

ดันไป ดันถอยหลังไปเลยดันถอยหลังไปเลย ดันขึ้นเลย

เลยต้องสามัคคีพระสงฆ์ ดันรถ
อ้าวดันเลย เอาเอา เดินหน้าใหม่เหรอ
ไม่เนี่ยไปหน่อยได้ลองลองลองดันไปดิ
อะ เฮ้ยข้าวเขาชิบหายหมดแล้ว
ใหญ่ ทีนี้ก็ไอ้ความว่าเห็นถนนมันดีก็ข้ามไป
ฝั่ง มันเป็นถนนคอนกรีตก็ข้ามไปก็มีทางแล้วก็ไปลุกหลัง
มันมีล้อวิ่งสองล้อทางก็คงไปได้ แล้วก็ไปจะสุด
ถนนแล้วมันเป็นทางเร็วทางมอเตอร์ไซค์
ตอนนี้ว่าที่ทางนั้นเขาขุดเป็นเป็นท่อ
ต้นไม้มันขึ้นก็ คุยก็ชกเพื่อว่า
ถ้ารถพลิกไปเนี่ยเดี๋ยวล่นหมดเลย
พอสุดคำก็พลิกเลยพระสิบหกรูป
ก็มาหยุดเทมาแทบเดียวดีว่าได้สติหน่อยก็
เอาใจเย็นๆค่อยๆออกค่อยๆออกต้องช่วยกันยกรถข้ามมา
แล้วก็ดันใส่ไปพอจะถึงถนนใหญ่ถนนขาดอีก
แล้วก็เดินถอยกลับมารถติดตามตามคลิปที่เห็น